ชนบุรีเนี่ยมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะเธอเป็นหญิงสาวชาวลาวนะครับ
ก็คือเธอก่อเหตุวิ่งแก้ผ้าอยู่รอบวัด
ทางตำรวจเขาก็ไปพาตัวมาสงบสติอารมณ์นะครับ
พอมาถึงโรงพักนะฮะเธอกลับยังพูดจาไม่รู้เรื่อง
แล้วก็วิ่งนะไล่จับผู้ชายคนนึง
ไล่ปล้ำบอกถูกใจถูกใจนะครับเอาไปดูนะครับว่าเกิดยังไงขึ้นนะครับ

พ่อกลัวมากกว่าพันคนอีก
ทรยศ อีดอด ยายมีกับ
ก็ วิ่งหนีกันแล้วครับผู้ชายคนนี้ก็คือนายแดงพรมอินเป็นคนขับรถของตำรวจสภ.เมืองชลบุรีนะครับ
นายแดงเนี่ยได้พาหญิงสาวชาวลาวคนนี้นะครับอายุสามสิบเอ็ดปีมาสงบสติอารมณ์ที่ใต้ต้นไม้หน้าสภ.เมืองชลบุรี
หลังจากที่เธอไปเอะอะโวยวายเสียงดังบนโรงพัก
จนตำรวจทำงานกันไม่ได้นะฮะก็ต้องพามาข้างล่าง
แล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นคือถูกวิ่งไล่จับซะเองนะฮะไม่ยอมให้ไปไหน

มันจะไม่ปั้มมันจะจับไว้ไม่ให้ไปไหน

อยู่กับมันมันถูกใจมันที่พาไปนอนตรงนู้น

ใช่ อืม

ส่วนที่เธอพูดก็จับใจความไม่ค่อยได้ครับ
เป็นคำพูดที่เหมือนกับต่อว่าใครสักคนนึง
ส่วนใหญ่จะมีคำว่าสากระเบือกับยาย
แล้วก็ท่าทางลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ
ผู้หญิงสาวชาวลาวคนนี้ถูกตำรวจสพเมืองชนบุรีคุมตัวมาโรงพัก
หลังจากชาวบ้านแจ้งว่าเธอไปวิ่งแก้ผ้ารอบวัด
วัดเนินสุธาวาสในเขตเทศบาลเมืองชนบุรีตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้นะครับ
ชาวบ้านก็เห็นท่าไม่ค่อยดีพูดจาก็ไม่รู้เรื่องนะครับ
ก็เลยแจ้งตำรวจให้มานำตัวไปนะครับตำรวจก็ไปคุมตัวมานะ
พอไปถึงตอนนั้นเนี่ยเจอสภาพคือนอนอยู่ที่พื้น
สวมเสื้อสีขาวกางเกงขายาวไม่สวมรองเท้านอนหงายอยู่
เอามือตบพื้นเป็นจังหวะอยู่แล้วก็เรียกแต่แม่เนี่ยนะฮะ
บอกว่าจะนอนตรงนี้ ตรงนี้นอนสบายดี
เมื่อวานเข้ามากับแฟนมาทำบุญครับแล้วก็ผ่านไปช่วงนึง
พี่ก็เห็นเขามานั่งร้องไห้พี่ก็เลยถามเขา ครับ
เขาก็บอกว่าแฟนเข้ามาปล่อยที่นี่ แฟนเขาบอกว่าไม่ให้ไม่ให้เอากลับบ้านแล้ว
ครับอ่าแล้วแล้วพี่ก็เลยบอกว่าบ้านถามว่าบ้านอยู่ซอยไหนอะไรยังไง
เขาบอกว่าอยู่บ้านสวนซอยสองครับไม่มีญาติเป็นคนลาวจ้ะ
แต่พอเช้าพี่เห็นแก้ผ้าวิ่งอยู่รอบวัดพี่ก็เลยเอาไปใส่เสื้อผ้า
แล้วเขาก็วิ่งหนีไปที่เมนก็เลยไปตามมามากับแม่เต่า
เอามาไว้เนี่ยครับจ้ะแล้วก็เมื่อกี้ก็มีอาการคุ้มข้าง
อืมเหมือนกับว่ามีแฟนนุ่มเป็นคนไทยค่ะ
พามาเที่ยวก่อนสักพักนึงทิ้งเอาไว้บอกพากลับบ้านไม่ได้แล้ว
คลุ้มคลั่งเลย อืมก็ตรวจค้นร่างกายก็มีซองยาระงับประสาทอยู่นะครับ
แต่ว่าในซองไม่มียานะฮะตอนนี้ตำรวจก็ยังติดต่อยาดของผู้หญิงคนนี้ไม่ได้นะครับ
ผู้ชายคนนั้นที่พาเธอมาที่วัดแล้วก็ ทิ้งเอาไว้ที่นี่ก็ติดต่อไม่ได้
ตอนนี้ส่งไปโรงพยาบาลชนบุรีนะครับเพื่อให้ช่วยดูอาการนะ
เพราะว่าเธอก็คลุมคลั่งตลอดเวลาเผื่อใครรู้จักเป็นญาติกันก็ติดต่อ
สพเมืองชนบุรีได้นะครับ อืม